ปิ้งและข้าวเกลียบของน้องสองคนนี้
เขาบอกว่าถ้าขายธรรมดาโลกมันไม่จำ

ค่ะ ขอโทษนะคะพี่คะซื้อไข่ปิ้งไหมคะไข่ปิ้งแท้ไม่ได้ต้มกินกับส้มตำก็อร่อยกินเล่นก็อร่อย

หลายคนบอกว่าน้องขายอยู่ที่ไหนอยากไปซื้อ
ที่หาดบางศักดิ์จังหวัดพังงา
นักท่องเที่ยวที่มารับประทานอาหารแถวนี้บอกว่าน่ารักจังเลย

เห็นก็ใจอ่อนก็ต้องซื้อก่อนแล้วล่ะ
เหมาไปเลยทั้งไข่ปิ้งทั้งข้าวเกลียบนะคะ
ข้อความระบุว่าน้องน่ารักมากใครว่าง
แวะมาที่หาดบางศักดิ์อุดหนุนน้องได้ค่ะ
ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าพูดขนาดนี้

บางคนบอกว่าอ๋อเคยเจอแล้วน้องสองคนนี้ค่ะอุดหนุนประจำ
คือเห็นใจน้องด้วยความขยันของน้อง
และการท่องที่จะท่องได้พร้อมกันแบบนี้
ต้องฝึกนะคะ ใช่ค่ะโอ้เก่งจริง
จริงคือแค่ช่วยพ่อแม่ทำมาหากินนี่ก็คือยกนิ้วให้แล้วนะ
อันนี้ยิ่งแบบมีความสามารถในการชักจูงใจอีกนะคะ

พี่คะซื้อไข่ปิ้งไหมคะไข่ปิ้งแท้ไม่ได้ตามกิน

เจอน้องก็อุดหนุนน้องด้วยนะคะ เก่งแล้วก็ น่ารักมากๆ ค่ะ ค่ะ